คุณผู้ชมดูเรื่องของการวิ่งของพี่ตูนบ้างนะคะ
ช่วงวันสองวันนี้คือพี่ตูนก็วิ่งโอ้โหคือต้องบอกว่าออกเช้าด้วย

ทางรวมแต่ละวันก็มากด้วย
อย่างวันนี้เนี่ยสักประมาณช่วงตีสองกว่าก็มีการออกเริ่มวิ่ง
แล้วก็นักวิ่งที่วิ่งเคียงข้างพี่ตูนเลย
มีการไลฟ์บรรยากาศก็คือพี่ป๊อกอิทธิพลนั่นเองนะคะ
ไลฟ์บรรยากาศการวิ่งตั้งแต่ช่วงตีสองครึ่ง
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศไลฟ์ช่วงที่ผ่านมาก่อน
นะคะเดี๋ยวดูกันเลยค่ะครับ ไปดูกัน
เมื่อวานนี้เราเริ่มตีสองสี่สิบสี่นะครับ

เราก็เลยหยุดถ่ายรูปกันนะครับ

อย่าหาว่าเราลุกไม่ขึ้นนะครับพี่ตูนลุกขึ้นตามปกติ

พี่ตูนในวันนี้ ในวันนี้นะฮะ ส่วนการเตรียมพร้อมรับพี่ตูนและคณะนั้นนะฮะทางด้านกรุงเทพมหานครเตรียมกันยังไงนะครับ

พันธุ์ตำรวจตรีกิจสนะพัฒนาเจริญรองโฆษก

ในวันนี้ไปถึงวันที่ห้าธันวาคม
ขอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องชาวกอทม.

โดยใช้เส้นทางถนนบรมราชชนนานี

ไปโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า

จากนั้นจะหยุดพักทำกิจกรรม
ในพื้นที่กรุงเทพยามค่ำคืนของคืนวันนี้
เพราะฉะนั้นใครที่อยากที่จะไปให้กำลังใจ

อาจจะเจอพวกเราทั้งสามคนอยู่ที่นั่นด้วย

คือพี่ตูนวันนี้ทำงานหนักมาก

นอกรอบนาฬิกาเลยนะประมาณสิบแปดชั่วโมงในการวิ่งอย่างต่อเนื่อง
มาถึงสองทุ่มอะเนอะแล้วโปรแกรมพรุ่งนี้
แกรมพรุ่งนี้พรุ่งนี้นะคะวันที่สี่ธันวาคม

ไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลไปเข้าพบนายกรัฐมนตรี
ก่อนที่จะมีการประชุมคอรมอ
เพราะว่าในสัปดาห์นี้

ก็จะเป็นโอกาสที่พี่ตูนจะไปพบนายกพอดี
ส่วนวันถัดไปวันอังคารวันที่ห้าธันวาคม
ประมาณตีสี่พี่ตูนกลับมาวิ่งอีกแล้ว

ใช่ แต่มี กิจกรรม หยุดหนึ่งวันแต่ว่ามีภารกิจมีกิจกรรมก็คือภารกิจไปพบท่านนายกรัฐมนตรี
แต่ทีนี้ที่กลับมาวิ่งอีกครั้งคือวันที่ห้าธันวาคม
ได้พักมากขึ้นมาสักนิดนึงก็คือเริ่มวิ่งตอนประมาณตีสี่
ใช้เส้นทางถนนศรีอยุธยามุ่งหน้าไปที่ลานพระราชวังดุสิต
วิ่งออกถนนราชดำเนินมุ่งหน้าไปยังโรงพยาบาลสิริราช
ก่อนที่จะวิ่งออกจากกรุงเทพโดยใช้ถนนกาญจนาพิเศษ
เพื่อต่อไปยังบ้านเกิดจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็แสดงว่าอยู่กรุงเทพประมาณสามวันด้วยกัน

เพราะฉะนั้นชาวกรุงเทพนะคะไปรอให้กำลังใจกันได้
ทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่หลายคนก็สงสัยถึงวิธีการแช่น้ำเย็น
เพื่อที่จะรักษาอาการบาดเจ็บรวมถึงฟื้นฟูกล้ามเนื้อของพี่ตูน

ขณะที่พี่ตูนรวมถึงคณะเนี่ยแช่อ่างน้ำเย็นในอ่างไฟเบอร์
เป็นวิธีการน็อกกล้ามเนื้อหลังจากที่ใช้มาอย่างหนักนะคะ
เป็นอีกหนึ่งวิธีของวิทยาศาสตร์การกีฬา

นักกีฬาฟุตบอลมักจะใช้วิธีนี้

โดยเฉพาะเจออากาศร้อนยิ่งต้องใช้วิธีนี้

ใช่ต้องมีวัดอุณหภูมิตลอดนะคะ

พี่แหม่ม พี่แหม่มแซวแหมผ้ากุ้งเธอใส่น้ำแข็งไปนิดเดียวเอง

คือโพสต์คลิปนายตำรวจท่านหนึ่งที่ขอนแก่น
รอมอบเสียงแคนให้กับพี่ตูนที่ราชบุรีค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือพี่ตูนมาร่วมร้องหมอลำด้วย

ใช่เดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยสนุกสนานขนาดไหนนะคะ
พี่ตูนก็โอ๊ยสาวอีสาน
คือเห็นไหมเวลาที่มีใครมาไม่ว่าจะเป็นน้องเอ่ยมาร้องเพลง

นั่นสิ ทุกรูปแบบจริงนะคะ
แล้วก็เห็นว่าเงินเหน็บอยู่บนแขนนะ เงินบริจาคนะ
มีเด็กคนนึงที่เป็นมะเร็ง

เอาเงินของตัวเองมาทำเป็นพวงมาลัย
แล้วก็มาดักรอมอบให้พี่ตูนบอกว่า

แต่ผมอยากให้พี่ตูนเอาเงินไปช่วยเหลือคนอื่นต่อไป

คือหลายสีสันหลายเหตุการณ์ดราม่า
ที่สะท้อนผ่านมาทางโลกโซเชียลมีเดียนะคะ

เพราะว่าทางผอสำนักวิจัยซุปเปอร์โพล
มูลที่สถาบันวิจัยความสุขชุมชน

ณีศึกษาตัวอย่างประชาชนทุกสาขาอาชีพนะครับ

เป็นบุคคลดีเด่นที่สุดแห่งปี

ทุกช่วงวัยทุกภูมิภาคส่วนใหญ่

เป็นบุคคลดีเด่นที่สุดแห่งปี

ทีนี้ดูเรื่องยอดบริจาคหน่อยไหมคะ

เมื่อวานเรายังรายงานนะสามร้อยเก้าสิบกว่าล้าน
ดูวันนี้สิคะคุณผู้ชม ใช่ค่ะ ขึ้นมาเป็น สี่ร้อยแปด เลขสามหายไปแล้วเนอะ
ล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบ เพราะเมื่อวานก็ได้
จากชาวราชบุรีก็ สิบสอง ล้านแล้วนะ
แล้วก็ตามเส้นทางอีกนะที่ยังไม่ได้รวบรวมเงินนับนะฮะ
ระยะทางวิ่งตอนนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ

ไปให้กำลังใจกันนะฮะไปมอบเงินบริจาคกันเยอะนะครับ

ประชาชนหรือหน่วยงานอื่นอีกนะ